เรายังอยู่กับเหตุการณ์คนร้ายกราดยิงในศูนย์เด็กเล็ก
ซึ่งทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก
และข่าวนี้นะคะวันนี้สื่อต่างชาติแทบทุกสำนักค่ะ
ก็นำเสนอข่าวนี้เพราะว่าเป็นเหตุสะเทือนใจนะคะ
ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สามสิบ ศพนะคะ
ต่างรายงานข่าวเหตุกราดยิงที่ศูนย์เด็กเล็กในประเทศไทย
เป็นพาดหัวข่าวใหญ่ในหน้าเว็บไซต์นะคะ
ซึ่งเบื้องต้นมีการรายงานบอกว่ามีผู้เสียชีวิตกว่า สามสิบ ศพนะคะ
เหตุสะเทือนขวัญที่เขารายงานบอกว่าเกิดขึ้นศูนย์ที่ศูนย์เด็กเล็กอำเภอนากลาง
จังหวัดหนองบัวลำพูภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตแล้วมากกว่า สามสิบเอ็ด ราย
ซึ่งผู้เสียชีวิตมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่
คนร้ายเป็นอดีตตำรวจวัย สามสิบสี่ ปีที่ให้ถูกออกถูกให้ออกจากราชการ
ก่อนที่จะปลิดชีพตัวเองและภรรยาและลูกหนีความผิดค่ะ
สื่อส่วนใหญ่ต่างระบุว่าเหตุกราดยิงเช่นนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยครั้งนักในประเทศไทย
เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็คือเหตุที่ทหารนายหนึ่ง
แค้นใจผู้บังคับบัญชาทำให้ก่อเหตุสะเทือนขวัญในห้างดังที่โคราช
จนมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบเก้า ศพ และบาดเจ็บอีก ห้าสิบเจ็ด รายจากพื้นที่เกิดเหตุ สี่ จุดด้วยกันค่ะ
เชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมที่เกาะติดข่าวนี้มีความเครียดแล้วก็หดหูใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเรา